ดูศึกนี้ศึกนี้ใหญ่หลวงนัก

ซ้อมเพื่อจะเข้าไปชิงชัยในศึกนี้

ศึกของวงดุริยางสองจังหวัด ก็คือ ใช่

ของเรื่องมันเกิดจากผู้ว่าชัดชาติผู้ว่ากอทม
ท้าผู้ว่าปูผู้ว่าวิเชียนผู้ว่าโคราช

คือมีวันหนึ่งผู้ว่าชัดชาติไปออกกิจกรรมวิ่ง

แล้วทีนี้นักข่าวก็คุยเรื่องอะไรไปสักพักหนึ่ง
ผู้ว่าบอกเออเมื่อวานวันที่หนึ่งนะวันลูกเสือแห่งชาติ ค่ะ
ผมก็มีโอกาสเห็นความเข้มแข็งของเด็กนะ
ดังนั้นอยู่ผมคิดไปถึงเรื่องของวงโยธวาทิศ
และทีนี้วงโยของโคราช
เขามีวงโยระดับโลกนะจากโรงเรียนดังสักสองวง
ผมก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้
ท้าชนกับวงโยของกรุงเทพ ค่ะ

เอาวงโยโคราชมาจัดแสดงในกรุงเทพ
เจอวงโยกรุงเทพอีกสองวงก็คือวงของโรงเรียนวัดสุทธิ
กับวงของโรงเรียนวัชิรธรรมสาธิต

แต่จุดประสงค์ของผู้ว่าชัชชาติคือเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ

กระตุ้นความรักความสามัคคี
แล้วทีนี้ถ้ามีโมเดลนี้เกิดขึ้น
เดี๋ยวจังหวัดอื่นที่มีวงโยดัง

เปิดพื้นที่ให้เด็กได้แสดงความสามารถด้วย
บางจังหวัดเริ่มแล้วแบบขอแบตเทิลด้วยได้ไหม

คือจริงบ้านเรามีวงโยดัง
มีของดีเยอะมีคนเก่งเยอะ ก่อน
ส่งเด็กไปนู่นแข่งขันระดับโลกนะ

เมื่อวานไปนู่นเลยโรงเรียน
ไปโรงเรียนฮะไปดูการฝึกซ้อมที่โรงเรียนวัดสุทธิวราม

แอบมาดูซ้อมนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปแล้วที่สั่งพิซซ่ามาเลี้ยงน้องๆขอบพระคุณท่านผู้ว่า

สู้ไหมลูกสู้ไม่สู้ สู้ครับ

ข่มขวัญชาวโคราชหน่อย

เพราะจังเลยอะนึกถึงสมัยเรียนเลย

ใช่ครับเป่าทรมโบนที่มันเอาไว้เนี่ย

นี่คุณทัศนัยเนี่ยเด็กวงโยนะสุดยอดเลยนะ
แต่ผู้ว่าภาคภูมิใจมากนะ
บอกว่าสู้ได้เราสู้ได้สบายใจแล้วนะครับ

เมื่อวานนอกจากแอบย่องไปดูน้องซ้อมโดย

นี่แล้วก็เฮ่ไม่รู้จะชนหมัดกับใคร
ได้ครบเนี่ยก็ยกมือเฮเอานะฮะ
แล้วก็สั่งพิซซ่าไปเลี้ยงน้องด้วยยี่สิบถาดนะฮะ
น้องก็อิ่มท้องสบายใจได้กำลังใจไปแล้ว
ทีนี้ถามว่าทางโคราชเขายังไง

นี่คุณผู้ชมวงโยธวาทิศโรงเรียน

ตื่นตาตื่นใจอย่างเต็มที่เลย

แต่การแสดงของทีมโคราชต้องชนะใจ
ผู้ว่าสามชอคือชัดชาตินะฮะ

และขอใช้หมัดไปชนหมัดกับผู้ว่าชัดชาติหน่อย
เพื่อจะบอกว่าเราไม่ยอมอ่อนข้อให้
จะทำอย่างเต็มที่สุดฝีมือเลย

และเป็นชื่อเสียงหน้าตาของโรงเรียนที่ก่อตั้งมา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี

ทางวงก็ได้ไปแข่งขันที่ประเทศอิตาลีแล้วก็เยอรมนีมาแล้วด้วย
ฉะนั้นฝีไม้ลายมือระดับโลกไม่เป็นรองทีมกอทมอย่างแน่นอน
แล้วก็วันก่อนเราก็ไปสัมภาษณ์ผู้ว่าปูมานะผู้ว่าปูโอ้โหหัวเราะลั่นเลยแล้วบอกว่านี่ของผมเนี่ยผมก็ไม่ยอมแต่เรื่องนี้ไม่ใช่การแข่งขันแล้วเอาจริงๆแล้ว
คือมันเป็นเรื่องความรัก การแสดงออก คือมันเป็นกุศโลบาย อยากให้เกิดความรักความสามัคคีความสัม

มันใช้ความพยายามใช้ระเบียบวินัยสูงมาก

แล้วแต่ว่าวงโยบางทีคนไม่ค่อยสนใจ

เขาไปสร้างชื่อเสียงแบบระดับโลกมาไงนะฮะ

ตอนที่ผมเดินทางไปทำข่าวตอนเขาประกวดระดับโลกคุณ

เมื่อน้องลงสนามระดับโลก
เราเห็นน้องแสดงคือไม่ได้มีแค่เครื่องดนตรีใช่ไหม

แสดงทงอยู่ข้างหน้าขบวนด้วย
ผู้ว่าบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวด้วยนะ
เขามาเยือนเราเดี๋ยวเราก็ไปเยือนเขา
แล้วทำแบบนี้กับหลายจังหวัดก็เป็นการเยือนกันระหว่างจังหวัด

ทำนำร่องไปก่อนนำร่องไปก่อนนะเยี่ยมเลยนะคะ